กลับตลปัดแปลว่าพลิกกลับแบบไม่คาดฝัน
ผู้หญิงคนหนึ่งถ่ายคลิปผู้หญิงอีกคนนึง
ที่ในภาพจะปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นถือมีดแล้วบอกว่าจะไปแทงเพื่อนบ้าน
แล้วไปถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วเอาไปเผยแพร่
ปรากฏว่านะครับคนไม่ได้ไปว่าผู้หญิงที่ถือมีดนะ
กลับมาว่าคนที่ถ่ายอ้าวทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะครับ
ไปรอไปเลยไป จ้า เขาอยู่เขาดีๆไปไปบ้านที่อื่นมึงก็สิมา มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ จ้า มาแล้วค่ะ มาแล้ว วัดไก่เตี้ยค่ะ มาเลยค่ะ เรียกมึงออกมานะ ตั้งแต่เช้าค่ะ แปดโมงได้ เจ็ดโมงได้
คลิปนี้ผู้หญิงคนในคลิปเขาถ่ายเอาไว้ฮะ
แล้วเอาไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กระบุข้อความแบบนี้
บอกว่าลูกหลานดูแลป้าหน่อยถือมีดกลางที่ชุมชนแบบนี้มันอันตราย
เอาจริงน่ากลัวนะ จะหาว่าเป็นเรื่องเล่น
อยู่ดีถือมีดมาแทงเพื่อนบ้านตัวเอง
เข้าใจนะว่าญาติบอกว่าไม่ได้บ้าแต่เป็นแบบนี้
คาดว่าพาไปรักษาจะดีกว่าแล้วก็ระบุบอกว่า

แถววัดไก่เตี้ยที่สามโคกปฐุมธานีนี่เองฮะ
แต่หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปบอกว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่
มาตำหนินะครับนะฮะ คือแทนที่จะตำหนิคนที่ถือมีดใช่ไหม
เพราะไปก่อความเดือดร้อนรำคาญใช่ไหมกับตำหนิคนถ่ายคลิปบอกว่า
ไปยุเขาทำไมไปยั่วเขาทำไมเขาสติไม่ดี

คือนะฮะ คือผมแสดงความเห็นของผมนะผมไม่ได้ตำหนิพี่เขานะ
คือคนเนี่ยถ้ารู้จักกันหรือว่าพอจะรู้จักกันเนี่ย
การเอาน้ำสาดไล่เนี่ยมันไม่ค่อยจะให้เกียรตินัก
นะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็ตีกลับกลับตลปัดแบบที่ผมนำเรียน